ปีนี้สงการมันเหงาไม่ได้เล่นน้ำอยากเล่นน้ำอะ
ก็เลยเนี่ยเตรียมโอ่งไว้แล้ว
เดี๋ยวจะเล่นน้ำอากาศมันร้อนเล่นคนเดียวก็ได้

แต่มันร้อนจริงคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยแล้วกันค่ะ
วันนี้เนี่ยภาคกลางภาคเหนือตอนล่างแถวแถวพิศนุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเนี่ยโอ้โห
ร้อนสะใจจริงเลยร้อนตับออกมาเต้นตึ้งเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ร้อนมาก
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยเพราะว่าหย่อมความร้อนยังคงทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงสงกรานต์นี้
ส่วนฝนเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เล็กน้อยแต่เป็นนู่นแถวแถวริมชายหาดแถวแถวภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกนะคะ
ฝนที่มาในภาคใต้ณช่วงเวลานี้จะมาช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำมาแบบนิดๆหน่อยๆมาไวไปไวค่ะ
นอกจากนี้ภาคเหนือก็ยังแอบมีแซมมาเหมือนกันนะวันนี้นะบ่ายจนถึงค่ำเหมือนกันค่ะช่วงจังหวัดลำพูนลำปางแล้วก็จังหวัดตากค่ะ
ไม่ต้องระมัดระวังมากหรอกค่ะฝนให้มันลงมาเถอะเพราะว่าอากาศร้อนมากจริงๆช่วงนี้
คุณผู้ชมนอกจากนี้ที่ต้องตรวจสอบกันต่อก็คือเรื่องของคลื่นคลื่นเนี่ยต่ำมากใครไปนอนชิวอยู่ริมทะเลตอนนี้โอ้โหอิจฉามากเลยค่ะ
เพราะว่าลมตีหน้าปังแดดดีผิวแทนกลับบ้านแต่ไม่มีฝนด้วย
ทีนี้เรื่องของพายุล่ะที่ไปตรวจเจอนู้นตรงแถวมหาสมุทรแปซิฟิก
ณวันนี้ทิศทางของเขาพัดขึ้นเหนือเล็กน้อย ย้ำแบบนี้นะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
แต่หลังจากสงกรานไปแล้วฝนที่มันจะเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเรา
ไม่ว่าจะเป็นลมจากลมหนาวจากประเทศจีนนะคะความชื้นในประเทศบวกกับลมจากทะเลนั่นเอง

เอ้าไปดูเรื่องของบรรยากาศสงกรานดิฉันยังเหงามากเลย
แต่ที่อุทัยธานีเขาบอกไม่ได้เล่นน้ำไม่เป็นไรไปทำอย่างอื่นเอาเองละกัน
อุทัยธานีบรรยากาศเขาก็คึกคักนะโอเคเหมือนกันนะบรรยากาศสงกรานต์วันที่สองเนี่ยค่ะ
บรรยากาศเขาก็คือที่วัดทุ่งนางงามอำเภอลานศักดิ์มีการจัดงานตำขนมจีนแบบโบราณ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างสัมพันธ์สร้างความสามัคคี
ชาวบ้านเนี่ยตำแป้งขนมจีนด้วยครกไม้อ้าวครกหนึ่งตำกันสี่ห้าคนนะคะ
ไปบีบลงกระทะใบบัวที่ต้มด้วยฟืนชาวบ้านช่วยกันจับเส้นขนมจีนเรียงเป็นกิจกรรมพื้นบ้าน
สงกรานจริงนะมันเป็นช่วงที่หลายคนได้มาพบปะเจอกัน
แล้วก็ต้องมีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้แหละ
เอาจากขนมจีนไปดูขนมเฉยที่ไม่มีจีนบ้าง
อยู่ที่งานปีใหม่เมืองจังหวัดตาก
เขาบอกมันหายไปสามสิบปีแต่ชาวบ้านรื้อฟื้นขึ้นมา
ขนมกุ๊ดเป็นอย่างไรกับเจ้า

และต้องกวนกันหลายคนกวนไปกวนมากว่าจะเสร็จ
คุยกันจบไปสามเรื่องแปดเรื่องแล้วอะค่ะ
เป็นกิจกรรมดีที่ทำร่วมกันในช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ